คุณผู้ชมคะเดี๋ยวไปดูต่อเหตุการณ์นี้ค่ะคาดว่าจุดเริ่มต้นคือร้านข้าวมันไก่นะ
ครับ จุดเริ่มต้นน่าจะเป็นถังแก๊สเป็นแก๊สหุงต้มมันอาจจะรั่ว
แล้วมันเกิดระเบิดขึ้นที่พัทยาชนบุรีอะค่ะ
แล้วมันแรงมากเดี๋ยวให้ดูภาพเป็นภาพจากด้านในเลย
แรงระเบิดของก๊าซเนี่ยนะคะทำให้พนักงานของร้านคือกระเด็นออกมาเลยนะคะ
พี่อุ๋ยแล้วเขาก็ถูกไฟคลอกบาดเจ็บสาหัสค่ะ
นี่คือด้านในตัวอาคารเลยนะคะ ระเบิดแบบนี้ตอนตีห้าสิบห้านาที
เช้ามืดของวันนี้ค่ะ ก็เลยต้องไปตรวจสอบ
เป็นลักษณะของอาคารพาณิชย์สองชั้นนะคะแต่ก็มีติดติด
กันสักสิบคูหาได้อยู่ในพื้นที่บังละมุงชนบุรีนะคะ
เป็นร้านข้าวมันไก่จ๊ะจ๋า ร้านนี้พังยับเลยอะค่ะ นี่ค่ะ
พนักงานของร้านข้าวมันไก่กระเด็นออกมานอกร้าน
ถูกไฟคลอก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกาย
ในคิดอายุยี่สิบเก้าเป็นชาวลาวนะคะต้องรีบนำส่งโรงพยาบาล
พัทยาเมโมเรียลแล้วก็ต้องส่งต่อไปโรงพยาบาลรามาธิบดีในกรุงเทพ
ครับ อืม เพราะว่าต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
คุณหมอต้องดูแลอย่างใกล้ชิดคือหนักเลยอาการหนักเลยอะค่ะ
เมื่อช่วงเช้าตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบความเสียหายอีกรอบหนึ่ง
คุณผู้ชมคะในรัศมีร้อยเมตรมีอาคารได้รับความเสียหาย
ยี่สิบหลัง โอ้โห หนึ่งในอาคารที่ได้รับผลกระทบ
คือโรงพยาบาลค่ะ โรงพยาบาลพัทยาเมโมเรียลอยู่ใกล้มาก
อุ๋ยค่ะคุณผู้ชมค่ะถัดไปแค่ห้าคูหา
กระจกอาคารผู้ป่วยชั้นสองคือแตกร้าวเป็นสิบบานอะ นี่ค่ะ
ยี่สิบหลังเลยเหรออุ้ย แรงระเบิด่ อุ้ยแสดงว่ามัน ใช
มันแรงเหมือนกันนะคะมันแรงนะ ขนาดคาดว่าเป็นถังแก๊สในร้านข้าวโอ้โหดูสิ
มันไก่นะ เนี่ยแต่แรงดูสิคะเสียหายเยอะ เออ
หนึ่งในผู้พักอาศัยบอกว่าตอนเกิดเหตุอยู่กับแม่สองคน
นอนอยู่ชั้นสี่สะดุ้งเลยค่ะเพราะว่าเสียงดังมาก

รีบลุกไปดูแม่แม่ช็อกเป็นลมไปเลย

อาคารคือถูกแรงระเบิดได้รับความเสียหาย
นี่ยังเคราะห์ดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บ
เจ้าของร้านข้าวมันไก่ค่ะนายภัยศาลอายุห้าสิบหก
บอกว่าร้านเปิดมาสี่สิบกว่าปี
ตัวเองอยู่บ้านอีกหลังนึง
ที่ร้านมีลูกจ้างพักอยู่สองคน
ได้ยินเสียงระเบิดเลยวิ่งออกมาดู
ร้านคือเจ้าของร้านใช้คำนี้เลยนะคะ

แล้วน่าเศร้าใจคือลูกจ้างสลบอยู่ข้างข้างตึก ครับ
ของร้านข้าวมันไก่เขาก็ช็อกนะคะก็ไม่มั่นใจว่าสาเหตุเกิดจากอะไร ก็เขาก็สันนิษฐานว่าเป็นแก๊สถังแก๊สแก๊สหุงต้มอะนะคะ
แต่ก็เขาก็ยืนยันว่าตรวจสอบความพร้อมตลอดนะ
ดูแลตลอดเลยก็ไม่มั่นใจว่า มันไปมีปัญหาตรงจุดไหนยังไง
ปกติแล้วแก๊สแก๊สมีแค่นี้ใช่ไหมครับเนี่ย?

แต่ที่เราสังเกตเห็นแล้วได้รับความเสียหายไหมครับพี่

นายกเมืองพัทยานายปรเมฆงามพิเชษ
ก็บอกว่าก็ต้องระงับการใช้อาคารตรงนี้ชั่วคราวนะคะ

มีผู้ได้รับผลกระทบร้องเรียน ยี่สิบ กว่ารายแล้วค่ะ
น่าจะเกิดจากการรั่วไหลของถังแก๊สหุงต้ม
ระเบิดแบบนี้แต่อาจจะถังแก๊สหลายถังหรือเปล่า
เพราะน่าจะเป็นปริมาณที่มากถึงส่งผลกระทบ
รุนแรงขนาดนี้นะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวต้องตรวจสอบ อืม
ถังแก๊สหุงต้มในร้าน ตรวจสอบเรื่องของการต่อท่อแก๊ส
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงว่าเกิดจากอะไรนะคะ
คือบางทีมันก็อาจจะรั่วไหลแล้ว

ก็ร้านที่เกิดเหตุจะไม่พังพินาศได้ยังไงที่

คืออาคารพาณิชย์ต่อเนื่องกันไงคะ